แต่ว่าเป็นนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นกัปตันคนนี้นะคะ
มีประเด็นว่าทำนางเอกเอ้ยไม่ใช่เป็น ทำผู้หญิงท้อง
เป็นแฟนเก่านะฮะกัปตันโชลทรนั่นเอง
นั่นเองค่ะหลายคนเคยติดตามกันอยู่
โด่งดังแค่เมืองไทยนะฮะโด่งดังไปที่เมืองจีนด้วย
ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าเขาพลาดทำแฟนเก่าตั้งท้อง
เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะมันแดงมาจากในอินสตราแกรมของทางฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนเก่าของกัปตันนะคะ
โพสต์ภาพที่มีการแชทพูดคุยกับเรื่องข่าวดีกับกลุ่มเพื่อนของเขา
แล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยตั้งทวิตคำถามว่าเอ๊ะตกลงที่ท้องเนี่ยท้องกับหนุ่มกัปตันใช่หรือเปล่า
เพราะว่าแฟนคลับก็น่าจะรู้นะคะว่าคู่นี้เขาเคยคบหากันมาก่อน
ก็เลยถูกสื่อมวลชนถามถึงกระแสข่าวนี้หน่อยค่ะ
ซึ่งกัปตันเองจากการที่เราดูสัมภาษณ์น้องก็ดูมีอาการเครียดอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ได้ชี้แจงกับพี่สื่อด้วยเสียงสั่นเคลือจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแฟนนะครับผมเป็นแฟนเก่ากัน
ก็มีความสัมพันธ์ดีให้กันในระหว่างที่แบบคบกันอยู่ครับผม
ส่วนว่าพอเลิกกันแล้วก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนที่แบบดีต่อกันครับ
ตอนนี้ก็ คงต้องกลับไปคุยกับแบบหลายฝ่ายก่อนครับผม
ก่อนที่จะแบบสรุปอะไรได้ ถ้าสรุป

ก็ถ้าเป็นจริงถ้าเกิดจากแบบสิ่งที่ผมได้ทำลงไป
ก็ผมก็ถ้ามันเป็นจริงนะผมก็ขอเตรียมพร้อมที่จะรับผิดชอบ
เราอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราเลือกทำไปแล้ว
เราก็พร้อมที่จะรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำครับ
จริงห่วงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวต่าง
รวมถึงว่าความรู้สึกของเพื่อนด้วยว่า
ไม่ใช่จริงความรู้สึกของทุกคนเลยมากกว่าครับ
ไม่ว่าเกิดมันเป็นเรื่องจริงแล้วอนาคตในวงการบันเทิง

ก็ไอ้นี่ก็อย่างที่บอกผมต้องยอมรับทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ถ้าเกิดผมเลือกที่จะทำไปในอดีตแล้ว
ทุกสิ่งที่จะเกิดในอนาคตผมก็ต้องพร้อมรับครับผมทุกสิ่ง
คือน้องกัปตันนี่ก็อายุเพิ่งจะยี่สิบปีเองนะคะ
ดูจากการตอบคำถามก็น่าจะมีมูลความจริงอยู่
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ก็คงปฏิเสธมาแล้ว

ถ้าเกิดขึ้นจริงเขาก็พร้อมจะรับผิดชอบนะคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็เป็นกำลังใจให้

เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายก็คงเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่แล้วกันกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่าออกมาก็ไกลแบบนี้นะคะ
แต่ว่าวงการในบันเทิงก็คงจะให้โอกาส
เพราะว่าถ้าน้องออกมายอมรับหรือว่าออกมาแก้ไขในสิ่งที่น้องเนี่ยนะได้ทำลงไป
คงจะไม่ได้หมดอนาคตในวงการบันเทิงซะทีเดียวหรอกนะคะ